เวลานี้หาเงินเงินใช้เงินคนแก่

เวลานี้ไม่มีตังค์ใช้เงินคนแก่
เขาจะเรียกเท่าไหร่ก็เรียกไปช่างมันเถอะ

เฉยพอจบ
ไล่ไปถึงขับขนาดจับหางออกมา

เราก็รู้ว่าอยู่กับแมวถ้าเล่นงานมันมันก็ไม่ถูกต้อง ถูกป่ะ เราก็สลัดเท่านั้นเอง โอเคสลัดต่ำหน่อยโดนพื้น นะเรา

เราก็สลัดเข้าสายเสาไฟฟ้า
แกบอกแกสลัดสลัดลงพื้นสลัดเข้าเสาไฟ
มีอยู่คำนึงแกบอกว่ามันแมวมันใจสอเองหรือเปล่า

มันสลดมันสลดใจ
รู้สึกพูดพูดไม่ออกค่ะ
คือมัน ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ
คือแบบเขากล้าพูดออกมาอย่างนี้ได้ยังไงคะ
แมวมันไม่ได้รู้เรื่องแล้วมันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะค่ะ

ทำอะไรก็ยังไม่ได้ทำแล้วก็ไปดึงหางมัน

แล้วเสร็จทีนี้มันหันมามันยังไม่ทันได้ขวนเลย

อันนั้นไม่เรียกว่าสะบัดค่ะอันเรียกทุบลงพื้นเลย

มัน ถ้ามันนิ่งก็คือมันตายแล้วอะค่ะ
แล้วบอกว่าถ้ามันนิ่งเราก็จะปล่อยมันไป
อันนั้นคือปล่อยมันไปก็คือมันตายแล้ว
แล้วบอกว่าไม่ได้จงใจฆ่ามันไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นคำพูดที่แบบฟังไม่ขึ้นนะคะ
คือมันแย้งกับผลผลชนะสูตรของคุณหมอ

คือคุณแม่เนี่ยเจอลุงเทียนแกสองสามรอบแล้วนะ

เอื้อได้เจอเจอกันจังบ้างหรือยัง

ใช่แค่เดินผ่านบ้านแล้วก็พูดอะไรอย่างนี้ค่ะ

แบบโอ้มาหลายช่องเลยเนาะ คนดังแล้ว
แล้วก็เขาก็ด่าอะไรของเขาก็ไม่รู้อะ

ไม่เคยพูดกับเราแบบนี้ก็คือต่างคนต่างอยู่นะ

นี้เขาก็จะพูดว่าอยู่เรื่อย
ก็คือทั้งที่เราก็ไม่ไปว่าเขานะ

เมื่อเช้าก็ออกมาก็ อะไรเขานั้น ที่ออกมาเฉยๆแล้วก็ ว่าอะไร
ที่ว่าแกขี่จักรยานยนต์จะไปสอนอนะ

เขาก็ว่าว่าอยู่คนเดียวเราก็ยืนอยู่เฉย
แล้วที่แม่บอกกับแม่กับเอื้อเนี่ย

แต่กับคนอื่นในหมู่บ้านหรือเรื่องราวอย่างอื่น
มันเคยมีเรื่องราวอะไรของแกลักษณะแบบนี้มาก่อนไหม

ก็ที่ว่าคนผ่านไปผ่านมาในซอยอะค่ะ

อันนั้นก็เคยได้ยินเขาทะเลาะกัน
แต่เราก็เออมันเป็นเรื่องของมุมบ้านแกเนอะ
ไม่ใช่บ้านเราเราก็เออเราก็แค่ฟัง

ก็อย่างว่าก็เหมือนวันนี้
ก็ประธานชุมชนก็มาเดี๋ยวแกคงไปจัดระเบียบอะค่ะ
ในคลิปแกบอกแกเคยทำมาแล้วแล้วนี่ตัวที่สองแล้ว

แต่แกก็บอกว่าอันนั้นแกพูดพูดไปเฉย
ใช่แต่ก็มีพยานที่เขาเห็นว่าคุณลุงทำจริงค่ะ

ถ้าไม่แน่ใจก็ไปถามที่วินได้เลยค่ะ
แถวแถวหมู่บ้านแมวเยอะเหรอหรือมันมันหลุดไปหลุดมา

แมวจรทางหมู่บ้านอื่นก็มา
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แบบเปิดโล่ง

ที่ภรรยาของลุงเทียนแกบอก
มีอาการเกี่ยวกับความเครียดทางจิตประสาทอะไรพวกนี้ด้วย

เพราะเราก็ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้จักอะไรกันมาก่อน

เขาอาจจะเป็นจริงก็ได้ใครก็ไม่รู้
ก็คือไปพิสูจน์ด้วยหลักฐานของ ค่ะ ก็ต้องให้คุณหมอไปตรวจสอบ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง